ทำกับหนูขนาดนี้อะพี่ พี่จะรับได้ไหมอะ

ขอให้ออกจากชีวิตกูไปด้วยซ้ำไป
ต่างกันเหมือนเดิมอะซ้อนกันอีกแล้ว
ถ้าไม่มีใครมาช่วยหนูเมื่อกี้อะหนูก็ตายไปแล้วเมื่อกี้อะ แล้ว

หนูรักเขาหนูไม่แจ้งความค่ะ เออ

ตกลงไม่ไปโรงพยาบาลใช่ไหม ไม่ไปค่ะ

เอาแล้วทำไมหนูทนให้เขา ทุบอะ

พูดได้คำเดียวจ้า หนูรักเขาค่ะหนูพูดได้คำเดียวว่าหนูรักเขามาก ไก่ชนแท้ชนตายสู้ตาย ไก่มัน หนูรักเขาค่ะพี่ แล้วแล้ว
ชอบเหรอที่เขามามาทำอย่างเงี้ย โอ้โห ค่ะหนูชอบค่ะ ก็หนูรักเขาค่ะเพราะเขาเป็นคนดี แล้วเราโดน

แฟนเราทำ
ง โอเค ก็คือแค่ว่า ไม่เย็บ ไม่เย็บไม่ต้องเย็บอะไม่เป็นไร เกรดทนได้ เกรดทนได้
ไปนาน แล้วก็ เออ

แค่นั้นเอง

ถึง ค่ะ

ไปไหนอะ อ่า รถเขาไปไปธุระค่ะ แล้วก็หนูไปหาเขาหาเพื่อนอะไรเงี้ยหนูก็กลับ มา ค่ะ อ่า อ๋อ

แฟนนะ ค่ะ เขาเป็นแฟนลูกเกดค่ะ พี่ก็ตามอยู่นะให้ไปแจ้งความ โอเค
โอเค โอเค เป็น แฟนแต่ว่าลูกเกดเขาทำร้ายลูกเกดทุกครั้ง เอ
เวลาเขาเป็นบ้าเวลาเขาเมา ค่ะ เออ ขอให้บอกเขาให้รับรู้ด้วยว่า
เขาทำร้ายลูกแก่ได้ยังไง
เจ็บไหมอะ แล้วยังทนอีกเหรอ เจ็บค่ะ ทนค่ะ ทนทนตอนนี้ไม่ได้กินเหล้าเลย ใช่อะ
โดนอะไรอะ ข้างหลัง ไม่รู้แล้วก็เนี่ย
เจอแล้วค่ะ นอนกันแล้ว เขาก็สารภาพผิดค่ะ ว่า

ว่าเขา เมาเกิน เมาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขารักเราไหม
เขาบอกเขาไม่เคยรักเด็กค่ะ อ้าว เอาจริง เขาบอกเขาไม่เคยรัก
แล้ว เออ แต่เขาสงสาร เขาไม่เคยรักแล้วเราทำไงต่อไป
แต่หนูก็รักเขาค่ะ หนูไม่เอาเรื่องเขานะคะ อืม เดี๋ยว
หรือว่าชินแล้ว ก็หนูก็ชินค่ะ
แต่ว่าหนูรักเขาจริงๆค่ะ พระเอกลิเก ตอนที่แฟนหนูตายใหม่ๆ
เขาเข้ามาอยู่ในชีวิตหนูหนูไม่มีใคร อ่า
หนูขอสื่อเลยว่า หนูรักเขาค่ะ พระเอกลิเกดังแล้ว เดี๋ยวโดนตบ
หนูรักเขายังไงก็ยืนยันจะโดนมากกว่านี้ก็รักเขา
ค่ะรักเขาค่ะ แต่เขาไม่รักเรา
ค่ะเขาไม่เคยรักเกด เขาบอกว่าเขาไม่เคยรักหนู